ต่อกันที่ข่าวที่น่าตกออกตกใจกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงหนุ่มพอสรันบอกว่า
คุณพ่อประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์พลิกคว่ำ
บอกว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ถือว่าพระเอกหนุ่มพอสรันตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ
กับเหตุการณ์ที่คุณพ่อจากสิริลักษณ์
ประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์พลิกคว่ำ
ย่านหนองจอกเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้คุณพ่อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และแพทย์ตรวจพบว่ากระดูกซี่โครงหักสามซี่
ซึ่งคล้ายกับพอสเองที่เคยประสบอุบัติเหตุบิ๊กไบท์คว่ำ
พอร์ตเองโดนไปเมื่อต้นปีเดือนกุมภาพันธ์
ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่
ขณะที่ร่างกายส่วนอื่นไม่มีบาดแผลใด
เพราะว่าคุณพ่อจักรสวมชุดป้องกันเป็นอย่างดี
ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้นักแสดงหนุ่มเนี่ย
ขอบอกเลยอยากพาครอบครัวไปทำบุญเหลือเกิน
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวค่ะ

มันอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้เสมอใช่ไหม
เสร็จแล้วเหมือนมาเชลคนที่นำ
เบรกกระทันหันแล้วจอดไง
แล้วพ่อเราคันที่สามไอ้คันที่สองหลบทัน
เขาจอดกระทันหันเพราะเราไม่เห็นไง

แล้วบินลอยเจ็บหัวไหล่นิดหน่อยฮะ
แล้วก็ซี่โครงหักสาม
ปอดช้ำแผลไม่มีเลยเพราะว่าใส่ชุด
แต่ก็งงที่มาเป็น ล้มด้วยกันอีกนะฮะ
แต่ก็ปกติก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเท่าไหร่

ปีนี้ชงแต่ก็ดีครับที่ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากเท่าไหร่

ดิดมอไซค์มาห้ามขี่นะพักก่อนป๊า โอ้ขับบิ๊กไบค์นี่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะต้องดูแลตัวเองดีๆขนาดว่ามีชุดป้องกันยังซี่โครงหักกันขนาดนี้เลยใช่